ตามกันต่อนะคุณผู้ชมสำหรับกรณีที่มีการปล่อยคลิปออกมาในโลกโซเชียลที่มีกลุ่มวัยรุ่นนะคะ

เรื่องนี้เนี่ยกระแสสังคมก็คือเรียกว่าโจมตีกลุ่มวัยรุ่นกันเยอะมาก
แต่ทีนี้อันนี้คือคลิปที่เกิดขึ้นนะ
เขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยคือกลุ่มวัยรุ่นไปเฉียวชนกับรถส่งของคันหนึ่งก่อน
แต่เคลียร์เรียบร้อยแล้วแต่รถคู่กรณีที่มีปัญหากันเนี่ยเป็นรถส่งของเหมือนกันนะ
ลงมาบอกให้รถส่งของอีกคันนู้นที่โดนเฉียวเรียกตำรวจ
ก็เลยเป็นเรื่องกันแล้วชนวนเหตุบานปลายมันเกิดจากเพราะว่าคนที่ขับรถคันนี้ที่โดนทุบเนี่ย
ถือเหล็กแป๊บลงไปมันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ตามนี้ขึ้นนี่คือคำให้การของกลุ่มวัยรุ่นสามคนกับตำรวจ
แต่ทีนี้คุณผู้ชม ผู้เสียหายค่ะนายชัชวานและนางสาวนงเยาทรงเยาศรี
พนักงานส่งของร้านสะดวกซื้อเนี่ยมาที่สพรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรีเลย
คนนี้คือคนที่เป็นอยู่ในรถที่ถูกทุบนะคะ
ก็มาแจ้งความเอาผิดกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาหาเรื่องแล้วก็ทำร้ายที่ปรากฏตามคลิปเมื่อสักครู่นี้
โดยเขาขอแจ้งข้อหาเพิ่มเป็นข้อหาพยายามฆ่าด้วยค่ะ
เพราะเขาบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นถือมีดยาวลงมาจะทำร้ายด้วยนะ
โดยนางสาวนงยาวเล่าบอกว่าสามวัยรุ่นเข้ามอบตัวกับตำรวจเมื่อวานนี้
จริงแล้วสามคนนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ในเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีแค่สามคนเธอบอกว่ามีมากกว่าหกคนด้วยซ้ำ
แล้วที่กลุ่มวัยรุ่นบอกว่าชนวนเหตุบานปลายเป็นเพราะว่าแฟนของเธอถือเหล็กแป๊บลงไปใช่ไหมคะ
จริงแล้วสิ่งที่ถือลงไปเนี่ยเป็นเหล็กเส้นบางที่มีตะขอเอาไว้ใช้สำหรับรังสินค้า
ไม่ใช่อาวุธที่จะไปทำร้ายใครได้ค่ะ
ซึ่งเพื่อจะให้สังคมได้กระจ่างเนี่ยนะคะ
ไปที่ร้านสะดวกซื้อภายในซอยสามัคคีแล้ว
ขอกล้องวงจรปิดในช่วงเกิดเหตุ

ว่าพวกเธอไม่ได้เป็นฝ่ายหาเรื่องก่อน
ขอยืนยันได้เลยว่าไม่มีกิริยา
แบบว่าจะไปทำร้ายหรือว่าจะไปตีอะไรเขาเลย
ตอนนี้กำลังจะหาข้อมูลกล้องวงจรปิด
ทางร้านสะดวกซื้อมายืนยันตัวเอง

เขารุมต่อว่าใช่ไหมเราก็เลยเออเข้าไปแนะนำเขาว่า
ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้ก็แจ้งตำรวจ
เรื่องจะได้จบเร็วอะไรอย่างเงี้ย ชนวนมันตรงนี้
ส่วนคลิปกล้องวงจรปิดตอนนี้ยังไม่มีใครได้ดูเลยนะคะ
เพราะว่าอยู่ระหว่างการทำหนังสือจากพนักงานสอบสวน

โดยนายชัชวานและนางสาวนงเยาก็ยืนยันเลยค่ะ
ว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะพฤติกรรมของวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย
ไม่มีท่าทีสลดหรือว่าเกรงกลัวต่อกฎหมายแต่อย่างใด